แต่ว่าคดีฆ่าคนขับรถแท็กซี่ที่จังหวัดสมุทรสาคร

ซึ่งตอนนี้ตำรวจก็บอกว่ากำลังเร่งติดตามตัวคนร้ายอย่างกระชั้นชิดเลย
ทั้งเอารูปภัณฑ์สันธารออกมาเพื่อให้ประชาชนดูว่าเคยเห็นหรือเปล่า
แล้วก็ถ้าใครที่สามารถให้เบาะแสในการนำจับได้

เมืองต้นตำรวจเขาก็สันนิษฐานว่าคนร้ายน่าจะเป็นแรงงานต่างด้าวในพื้นที่ค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกวีระวิจิตหงษ์รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรสาคร
ประชุมเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนตำรวจภูทรภาคเจ็ด
ตำรวจภูทรจังหวัดสมุทรสาครตำรวจภูทรเมืองสมุทรสาคร
และชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูทรบางโทรัฐ

ที่หมู่หนึ่งในตำบลบ้านบ่ออำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร
พันธุ์ตำรวจเอกทงชัยเนศขาวัฒน์
ผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูทรจังหวัดสมุทรสาครบอกว่า
ตอนนี้คณะทำงานร่วมสี่ฝ่ายก็อยู่ระหว่างเร่งติดตามคนร้ายอย่างกระชั้นชิด

นำรูปภัณฑ์สันธารและเสื้อผ้าที่คนร้ายสวมใส่ออกไปให้ประชาชนดูว่าเคยเห็นที่ไหนหรือเปล่า
โดยจากพฤติการแล้วเชื่อว่าคนร้ายน่าจะเป็นแรงงานต่างด้าว
แล้วก็ใช้วิธีเดินหลบหนีนะคะ ก่อนที่จะหายไปบริเวณสะพานยูเทิร์นนวรัตน์ในตำบลบางกระเจ้า
คาดว่าอาจจะโบกรถแท็กซี่หรือไม่ก็รถจักรยานยนต์มุ่งหน้าเข้าพื้นที่ตำบลพันท้ายนรสิงห์ในอำเภอเมืองสมุทรสาครค่ะ
สำหรับสาเหตุการฆ่าแท็กซี่นั้นพันตำรวจเอกธงชัยก็สันนิษฐานว่าคนร้ายน่าจะประสงค์ต่อทรัพย์
ซึ่งถ้าหากว่ามีประชาชนคนไหนที่เคยพบเห็น หรือว่าสามารถแจ้งเบาะแสจนสามารถนำไปสู่การจับกุมคนร้ายได้
ตำรวจก็บอกว่าจะมีรางวัลให้ด้วยนะคะ